คุณผู้ชมมาตามกันเรื่องดราม่าร้อนที่คุณผู้ชมรอนะคะ
เรื่องของทิศสมปองกับคุณติ๋มทีวีภู

แล้วก็ต้องบอกว่างานเข้าทิศสมปองและช่วงนี้ ที่ ค่ะค่ะ

หลังจากที่ทางคุณติ๋มทีวีภูมีการออกแถลงข่าว
ก็ตัดขาดกันระหว่างทิศสมปอง
ทีนี้ทิศสมปองเองก็ออกมาไลฟ์ตอบโต้
แล้วก็ตอบทุกข้อคำถามที่หลายคนสงสัย
แต่ทีนี้เนี่ยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อเป็นไทยรัฐทีวีก็ต้องเอาให้ลึก
เพราะเรามีการวิดีโอคอลสอบถามกับคุณติ๋มทีวีพู อืม
ไปถึงความคืบหน้าหลังจากที่เนี่ยมีการแถลงข่าวกันไป

ติ๋มบอกกับเราแบบนี้นะคะว่าทางด้านของสมปองเนี่ย

แต่ เจ๊ ติ๋ม บอกว่า จบ คือจบ ค่ะจะฟัง ว่าเราทำรายได้ขนาดนี้ ขณะที่เราเป็นพระ
ยืนยันว่าที่พูดไปทั้งหมดในวันแถลงข่าวเป็นเรื่องจริง
เพราะฟังมาจากสมปองเอง

ตัวคุณติ๋มบอกว่าก็เคยสงสัยรายได้ที่สมปองเนี่ยทำมาตลอดระยะเวลาที่บวชเนี่ย

อย่างเช่น การเป็น วิทยากรในการสอน ตามองค์กร ต่าง ค่ะเอารายชื่อมาให้พี่นะคะว่า ทุก บริษัท
แต่ทิศสมปองบอกกับตัวเองว่า

เคยถามว่าเอ้าแล้วเงินไปไหนหมดล่ะ

แต่ทิศสมปองไม่ยอมตอบตอนนั้น
ส่วนประเด็นที่ว่าแล้วสมปองเอาเงินไปแทงพนันบอลตามข่าวลือหรือเปล่า
ติ๋มตอบค่ะว่าเรื่องนี้ไม่รู้หรอกนะเพราะว่าเราไม่เคยถาม

เจ๊ติ๋มบอกเคยเตือนเรื่องแม่ค้าออนไลน์ว่ามาติดพันจริง
แต่ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะ อยากจะ ปกป้อง ลูกชายสวัสดีครับทุกท่านครับ
ซึ่งก็โดนสมปองเทงานไปเหมือนกัน
จนเกิดความเสียหายกับบริษัท
ลองฟังเสียงนะคะคุณพันธิพาหรือว่าเจ๊ติ๋มทีวีภูค่ะ

มันเป็นการหมิ่นลูกที่มากอะค่ะ
พี่ต้องออกมาในฐานะแม่
พี่ก็สงสัยว่าเงินเขาเอาไปไหน
ขณะที่เราเป็นพระสิบห้าปีเนี่ย
เรามีรายได้โอ้มันแยะมากเลย
เขาบอกกับพี่ว่าเดือนหนึ่ง
พี่ถามกับผู้จัดการเขาว่าเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่เขาบอก
เดือนตอนปลายปีเนี่ยจะมีประมาณ วันละ วันละสองอย่างน้อย
ก็เดือนหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่า หกสิบ กรุ๊ป
แล้วหนึ่งกรุ๊ปเนี่ยเขาได้เงินเท่าไหร่ไหมคะ
เงิน สี่หมื่นสองพันแปดสิบบาท อ่า
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีการวิดีโอคอลพูดคุยกับเจ๊ติ๋มทีวีภู
แต่อย่างที่บอกแหละค่ะดราม่าเนี่ยก็มันเกิดขึ้นมานะ

ก็หลังจากที่มีการประกาศแตกหักกันไปแบบนี้
อดีตพศชื่อดังก็มีการเคยให้สัมภาษณ์นะคะกับไทยรัฐทีวี
ว่าตนเองเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการทำงาน
ประมาณว่าทำเยอะแต่ได้เงินน้อย
ซึ่งพยายามอดทนมาตลอด
อันนี้ก็เป็นคุณแจ๊กกะลินไปเคยไปสัมภาษณ์เอาไว้

ก็บอกด้วยนะว่าประเด็นนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปเกี่ยวยงกับชนวนเหตุ
ดังกล่าวที่เป็นดราม่ากันตอนนี้หรือเปล่าด้วย ค่ะ
ลองไปฟังเสียงทิศสมปองกันค่ะ
บางทีเอาตรงบางทีเราก็ถูกเอาเปรียบแหละผมพูดตรงเลย
ผมโดนเอาเปรียบแหละผมทำงานมากกว่าเงินที่ได้รับแหละ
แต่เราก็ได้ไงหลายอย่างผมไม่รู้สึกผิด
ผมไม่ได้ผิด ผมความผิดไม่ได้เกิดจากผม
แต่ว่าเมื่อมันกลายเป็นหน้าผมเป็นชื่อผม
ผมก็โอเครับผิดชอบปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้คือเป็นสัมภาษณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุดราม่านี้นะคะคุณผู้ชม
ทิศสมปองเพิ่งศึกมาไม่นานเองทำงานก็ไม่นานเองนะ

อันนี้คือเคยให้สัมภาษณ์ไว้ไงก่อนที่จะมีการประกาศแตกหักกับเจ๊ติ๋มทีวีพู

ประเด็นที่มีชาวเน็ตเนี่ยเขาไปขุดเรื่องราวออกมาว่า
เฮ้ยที่เคยพูดเรื่องหนี้สิบกว่าล้านอะ
ก่อนหน้านี้ที่สมปองเคยบอกไม่ใช่เหรอ
ว่าหนี้สิบกว่าล้านที่มีเนี่ยเป็นเพราะว่าเอาไปทำบุญ
ไปสร้างโรงเรียนบ้างไปทำสนามบอลบ้างสนามวอลเล่บอล
สนามตะกร่อห้องน้ำห้องเรียนที่เป็นห้องแอร์ให้กับเด็ก
แล้วก็ยังมีการให้ทุนนักเรียนด้วย
ทำไมถึงบอกว่าทิศสมปองเป็นหนี้จากการซื้อที่ดิน
เพื่อมาทำสวนยางพาราซึ่งเป็นที่ดินสอปกรสามร้อยไร่ล่ะ
นี่แหละค่ะคือชาวเน็ตเนี่ยไปขุดเอาเรื่องราวพวกนี้มา
สมทางที่สมปองเองก็มีการให้ข้อมูลว่าหนี้ที่เกิดจากเนี่ยสิบล้านที่เขามี เนี่ย ค่ะ
มันเป็นการซื้อที่ดินจริง แต่เป็นการซื้อที่ดินให้พ่อแม่ อ้าว
แล้วก็พี่ญาติพี่น้องเอามาทำสวน ไม่ใช่ของตัวเขาเอง ค่ะ
อันนี้คือวันที่เขาไลฟ์นะคะทีนี้คนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่า
แบบนี้สมปองโป๊ะแตกหรือเปล่า
สรุปอันไหนเรื่องจริง และเรื่องไม่จริงกัน แน่ เออ นั่นน่ะ สิ
คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเองละค่ะ
เพราะว่าทางคุณสมปอง เนี่ย น่าจะมา พูด แล้ว ก็ออก มาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ ช่วง บ่ายๆครับ หัวจะ ง่วงก็จิบ กาแฟ นะครับ
เห็นได้ข่าวว่าเป็นวันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเขาเก็บตัวเงียบเลย
เขาไม่ให้สัมภาษณ์ใครเลยทั้งสิ้นก็ต้องรอฟังวันนั้นนะคะ